คุณผู้ชมครับพบกับเล่าสู่กันฟังมาเจอคุณผู้ชมแล้วนะครับวันหยุดสุดสัปดาห์แบบนี้เสาร์และอาทิตย์เราเจอกันในช่วงเย็นๆสี่โมงครึ่งหน้าจอ
มีสถานที่พาคุณผู้ชมไปเที่ยวพาคุณผู้ชมเนี่ยไปสัมผัสกับบรรยากาศในช่วงปลายปีแบบนี้กันหลากหลายเลยแต่ทีนี้ครับจะเดินทางไปไหนต้องเตือนภัยกันก่อนระมัดระวังในการขับขี่ด้วยนะครับมาดูคลิปเหตุการณ์แรกนี้ก่อนคุณผู้ชมฮะ
อย่าปล่อยเด็กเล็กอย่าปล่อยลูกหลานไว้บนรถ
ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์หรือว่าจะเป็นรถจักรยานยนต์นะครับ
เพราะเหตุการณ์นี้เมื่อคุณพ่อทิ้งลูกน้อยไว้บนรถจักรยานยนต์
ที่ยังสตาร์ทอยู่จะเกิดอะไรขึ้น
ให้คุณผู้ชมไปดูคลิปกันนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหน้าร้านขายของชำป้าเพณีนะฮะ
บ้านปลายคลองหมู่ที่หนึ่งตำบลตะปานอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ
เด็กน้อยเด็กผู้หญิงคนนี้นั่งรอพ่ออยู่บนรถจักรยานยนต์
จากนั้นเด็กพยายามจะลงจากรถเพื่อจะเดินไปหาพ่อ
แต่บังเอิญนะครับว่ามือไปจับถูกคันเร่งของรถจักรยานยนต์เขาให้
คุณผู้ชมสังเกตที่ล้อหลังนะฮะล้อหลังหมุนติ้วแบบนี้เลย
ท้ายที่สุดรถคันนี้ล้มครับล้มทับเด็ก

โชคดีที่เหตุการณ์ครั้งนี้เด็กไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรมากนะครับ
เจ้าของคลิปเนี่ยเขาเอาคลิปนี้มาโพสต์ไว้

เพราะว่าบ่อยครั้งที่หลายคนชอบจอดรถ
ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์หรือรถจักรยานยนต์

คุณผู้ชมครับมาดูอีกเหตุการณ์หนึ่ง
เหตุการณ์นี้น่าจะเกิดจากความตกใจนะครับ
เพราะว่ารถกระบะคันหนึ่งขับมาดีแล้วฮะ
แต่อยู่เห็นรถแบ็คโฮที่เขาทำงานอยู่ข้างทาง
แล้วคนขับรถกระบะคงตกอกตกใจ

มีการชนกันระเนรนาศหลายคัน
และคนขับรถกระบะรวมถึงคนอยู่บนรถ
มีได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตด้วยครับ

เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่บันทึกภาพเอาไว้ได้นะครับ
กระบะเชฟโรเล็ตสีขาววิ่งมาด้วยความเร็วแล้วฮะ
พอมาเจอรถแบ็คโฮเล็กที่ทำงานอยู่ริมถนน
ทีนี้คนขับรถกระบะน่าจะตกใจนะครับ

ทำให้คนที่นั่งมากับรถกระบะเชฟโรเล็ตคันนี้

แล้วก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลปลวกแดงหนึ่งรายครับ

ได้รับบาดเจ็บข้อมือขวาหักนะครับ

ต้องเรียกว่ารถทั้งหมุนไปฟาดเสา
จนรถพังเสียหายยับเยินเลย

ในรถมีของดีมีพระดีอะไร
ตอบได้เลยฮะว่าในรถมีพระดีจริง
เพราะพระท่านนั่งมาอยู่ในรถด้วยนะครับ

เป็นคนขับรถกระบะที่ประสบอุบัติเหตุ
ซึ่งคุณจิรศักดิ์ได้เล่าเหตุการณ์ประทึกนี้ให้ฟังนะครับ
บอกว่าวันนั้นเนี่ยผมได้ขับรถของวัดพาพระอธิการทวีทรัพย์
ท่านเจ้าวาดวัดนิเทศราชประดิษฐ์คลองสิบสาม
ไปกิจนิมนต์พร้อมกับลูกศิษย์วัดอีกสามคนนะครับ
พอขับรถไปถึงจุดเกิดเหตุบริเวณช่วงคลอง๑๓
มุ่งหน้าคลองสิบสองที่ตำบลพืชอุดมอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานี
ปรากฏว่ามีรถจักรยานยนต์ขับตัดหน้ากระทันหัน

แล้วก็ไปชนกับรถการไฟฟ้าที่สวนทางมา
ทำให้รถกระบะของเขาหมุนกระเด็นและไปฟาดเสาไฟฟ้าอย่างแรง
ตอนนั้นเขาคิดว่าโหต้องตายแน่เลย
เพราะในรถคันนี้ไม่มีใครคาดเข็มขัดนิรภัยเลยสักคนนะครับ
แต่ที่รอดตายมาได้ราวปฏิหารครั้งนี้เชื่อว่ามาจากเหรียญพระอาจารย์บุญลือ
อดีตเจ้าอาวาสวัดนิเทศราชประดิษฐ์คลองสิบสาม
ที่ผมเองก็ห้อยคออยู่ทุกวันอย่างแน่นอน
และที่สำคัญสงสัยที่รอดชีวิตมาได้นะฮะ
เพราะมีพระดีอยู่ในรถอีก
นั่นก็คือพระอธิการทวีทรัพย์ท่านเจ้าวาดวัดนิเทศราชประดิษฐ์คลองสิบสาม
ที่ท่านนั่งมาอยู่ในรถนี่แหละครับ

ยูยูจะกลับรถยูจะยูเทิร์นแบบนี้ไม่ได้นะ
ถ้ายูยูเทิร์นแบบนี้นะโอ้โห
มันก็เกิดเป็นอุบัติเหตุร้ายแรงอย่างที่เห็นนี้สิครับ

จับภาพอุบัติเหตุที่เกิดจากการเปลี่ยนเลนกระทันหัน
เกิดเปลี่ยนเลนกระทันหันสงสัยกะจะยูเทิร์น
ทำให้รถเก๋งสีส้มที่ขับตามมาด้วยความเร็วเขาก็เบรกไม่ทันเหมือนกัน
พุ่งเข้าชนท้ายรถยนต์จนรถเนี่ยกระเด็นพลิกคว่ำตีลังกาแบบนี้นะครับ
แถมรถตำรวจที่ตามมาอีกคันโอ้โหแทบจะเอาตัวไม่รอดเหมือนกัน
ต้องหักหลบออกทางซ้ายเสียหลักพุ่งเข้าไปชนบ้านเรือนประชาชนด้วยครับ
โดยดาบตำรวจสุรศักดิ์กลิ่นหอมอายุห้าสิบเอ็ดปี
ดาบเองก็เล่าให้ฟังบอกว่าโอ้โหผมเนี่ยขับออกมาจากเกาะช้าง
ผมเห็นว่ารถด้านหน้าเกิดอุบัติเหตุผมรีบเบรกหักหลบออกด้านซ้าย
แต่แหมเจ้ากรรมจริงนะฮะเพราะว่าเสียหลักเหมือนกันครับ
หมุนเข้าไปชนทรัพย์สินราชการรวมไปถึงสิ่งของในบ้านเรือนของประชาชน
ได้รับความเสียหายด้วยเหตุการณ์นี้มีผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งหมดห้าคนนะครับ
ส่วนอีกสี่รายที่เหลือได้รับบาดเจ็บถลอกตามร่างกายแล้วก็ฟกช้ำเท่านั้นนะครับ
จากคลิปอุทาหรณ์บนท้องถนนก็เตือนภัยในช่วงของการเดินทาง
ในช่วงเทศกาลท่องเที่ยวปลายปีแบบนี้ไปแล้วนะฮะ
ให้คุณผู้ชมเนี่ยไปเที่ยวกันบ้างไปเที่ยวแล้วไปดูคนที่เขาบอกโอ้โหมีไอเดียบันเจิด
จะพาไปดูสายไหมพ่นไฟ คุณผู้ชมอาจจะงงนะสายไหมพ่นไฟคืออะไร
ให้ไปดูกันให้เห็นกับตาเลยดีกว่านะฮะ
ในช่วงเย็นวันหยุดจะมีคุณลุงคนนี้แต่งชุดตัวตลกโจ๊เกอร์
หรือที่เรียกว่าตลกโบโซ่
ทำการแสดงนี่ครับพ่นไฟควงไม้ติดไฟ
พร้อมทั้งโชว์ลีลาการสาวสายไหมแบบยาวหลายเมตรเลยคุณผู้ชมดูสิ
และท้ายที่สุดก็ม้วนให้กลายเป็นดอกไม้
หลากสีสวยงามจริงคุณ
โดยคุณลุงอำนาจแช่มชื่นหรือว่าคุณลุงการ์ตูน
เล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อก่อนทำงานเป็นจิตอาสา
พออายุหกสิบเนี่ยลุงก็ลาออกลุงก็เลยมาทำอาชีพเองนะฮะ

แล้วก็มาเจอช่วงโควิดไม่ได้ไปไหน
ก็เลยเรียนรู้ฮะเรียนรู้จากยูทูป
เห็นวิธีการเล่นไฟแบบต่าง
ลุงก็ศึกษากระทั่งช่วงที่เชียงใหม่เนี่ยเปิดเมืองนะฮะนักท่องเที่ยวเริ่มกลับเข้ามา
ก็เลยมาแสดงไฟประกอบการขายสายไหมไปด้วยนะครับ
ใครที่อยากเห็นลีลาของคุณลุงอำนาจนะครับก็สามารถไปดูได้นะครับ
ที่ลานหน้าห้างสรรพสินค้าเมย่าอำเภอเมืองเชียงใหม่นั่นเองนะครับ
เส้นทางทำกินเรายังมีต่อนะฮะให้คุณผู้ชมไปกินก๋วยเตี๋ยวกันที่หาดใหญ่
ก๋วยเตี๋ยวร้านนี้เจ้าของร้านก็มีไอเดียที่ไม่ธรรมดาเหมือนกัน
เขาเรียกว่าก๋วยเตี๋ยวโต๊ะน้ำวน คุณผู้ชมฟังแล้วแปลกใจใช่ไหมฮะ
แต่ไปดูภาพกันจะรู้ว่าก๋วยเตี๋ยวโต๊ะน้ำวนเป็นยังไงนะครับ
นี่คือร้านก๋วยเตี๋ยวปากหม้อไข่มังกรนะฮะแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวไข่ต้มยำครับ
ข้างๆสภ.หาดใหญ่เขาบอกว่าที่ร้านเนี่ยมีไอเดียแปลกแตกต่างกว่าร้านอื่นๆก็ตรงนี้แหละฮะ
โต๊ะน้ำวนคุณผู้ชมเห็นภาพไหมฮะโต๊ะน้ำวนซึ่งมีน้ำเนี่ยไหลวนเป็นวงกลมอยู่กลางโต๊ะตลอดเวลา
แล้วก็มีกล่องพลาสติกใส่เกี้ยวครับใส่แคบหมูฮะใส่สิ่งของกินแกล้มกับก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
ลอยอยู่แบบนี้ให้ลูกค้าได้หยิบเองเลือกเองตามใจชอบ
โดยเจ้าของร้านก็คือคุณปียรัฐสุขสิริเล่าให้ฟังบอกว่าอยากให้ลูกค้าที่มาทานก๋วยเตี๋ยวที่ร้านเนี่ย
จากได้รับความสะดวกสบายแล้วที่ไม่ต้องลุกไปหยิบโน่นหยิบนี่
ก็เลยทำนี่สะพานน้ำซึ่งได้รับความสนใจจากลูกค้าเป็นอย่างมากเพราะแค่

อย่างเช่นก๋วยเตี๋ยวปากหม้อไข่มังกร

และยังมีก๋วยเตี๋ยวต้มยำน้ำใสไข่มังกร
ขายชามละเจ็ดสิบห้าบาทนะครับ
อกจากนี้มีก๋วยเตี๋ยวออนเซ็น

โอ้โหร้านนี้ก็มีจุดขายมากมาย
ใครสนใจก็แวะไปลองชิมกันได้นะครับ
ที่หน้าสพหาดใหญ่จังหวัดสงขลานั่นเองนะครับ

เป็นน้ำหวานพึ่งป่าเดือนห้า

สร้างรายได้เป็นหลักล้านนะคุณผู้ชมฮะ

นั่นก็คือรีสอร์ทที่คนพักไม่ได้
แต่พึ่งเนี่ยโอ้โหอยู่กันใหญ่เลยนะฮะ
เพราะที่นี่คือรีสอร์ทพึ่งนะครับ
ที่คุณสยามชาวจังหวัดพยาว

บนพื้นที่ม่อนภูทยา
ซึ่งเป็นพื้นที่ของคุณสยามเองล่ะครับ

และช่วงนี้จะมีดอกไม้ป่าเยอะเลย

เพราะพึ่งเนี่ยเขามาหาน้ำหวานกันนะครับ

ฝังฟีโลโมนไว้สองตัวในกล่องไม้
เพื่อล่อให้พึ่งเข้ามาทำรังในกล่องแล้วครับ
ซึ่งปัจจุบันมีทั้งหมดกว่าหนึ่งร้อยรัง

แต่ว่าสร้างรายได้ล้านกว่าบาท

ปู่ยารักพึ่งป่านะครับ อ้าวพาคุณผู้ชมนะ

จิบชากันรวมถึงไปจับจ่ายซื้อของ
แต่ว่าไม่รู้ว่าคุณผู้ชมจะกล้าไปหรือเปล่า
เพราะที่นี่คือป่าช้าคาเฟ่และป่าช้ามาร์เก็ตนั่นเอง

พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยจริงเป็นคนนะคุณนะ
แค่แต่งกายเป็นผีเท่านั้นเอง
เรียกลูกค้าได้เป็นอย่างดีล่ะครับ

กระทั่งต่อมามีถนนตัดผ่านหลังวัด

ตั้งชื่อไว้เก๋ไก่แบบนี้ฮะ

ของนักดื่มคอกาแฟเรื่อยมาแล้วครับ

ได้ทำเป็นป่าช้ามาร์เก็ตครับ

ต้องแต่งหน้าผีในวันเสาร์และวันอาทิตย์
เพราะว่าจะถือว่าเป็นจุดเด่นนักท่องเที่ยวที่ผ่านไปผ่านมา
ก็แวะมาเที่ยวกันแล้วก็แวะมาถ่ายรูป
เรียกว่าเที่ยวแบบหลอนแต่สร้างรายได้ให้กับชาวบ้าน
แล้วก็รายได้ส่วนหนึ่งนะครับจะนำไปบำรุงศาสนาอีกด้วย
และมีการตั้งชื่อเมนูของป่าช้าคาเฟ่เป็นเมนูกาแฟสุดหลอน
กระหังโบยบินก็คือเมนูเอสเปรสโซนั่นเองนะครับ
ผีน้อยน่ารักก็คือเมนูคาปูชิโน่และก็มีอีกหลายเมนูนะครับ
ส่วนเมนูอาหารพื้นบ้านชวนให้ลิ้มลองก็ชื่อแปลกเหมือนกันฮะ
ชะดาลงครกก็คือตำไทยส้มตำนี่แหละครับเจ้าแม่สถานสวง
คุณผู้ชมเดาเอาคืออะไรตำปูปลาร้าฮะหลายคนก็มาชิมนะฮะ
แล้วก็บอกว่าอร่อยจริงนะครับเมนูก็แปลกชื่อแปลกแต่อร่อยนะฮะ
ส่วนใครที่อยากจะได้บรรยากาศหลอนแบบนี้
แวะไปเที่ยวกันได้ที่วัดเสาธงทองจังหวัดเพชรชบูรณ์นั่นเองนะครับ

คุณผู้ชมเห็นสะพานข้ามคลองไหมฮะ
ธรรมดาเนี่ยก็เป็นสะพานที่ตั้งไว้แบบถาวร
แต่คราวนี้จะให้คุณผู้ชมดูสะพานข้ามคลองแบบหมุนได้
เล่าสู่กันฟังพาคุณผู้ชมไปลุยที่ชุมชนคลองสาลาแดง
ถนนท้ายบ้านตำบลท้ายบ้านอำเภอเมืองสมุทรปราการนะครับ
ผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยจะพาคุณผู้ชมลงพื้นที่ไปดูให้เห็นกับตาแล้วครับ
ไปเจอกับคุณตาวัดนามสมุทรคุณตาท่านอายุเจ็ดสิบปีแล้ว
ท่านเป็นประธานชุมชนสาลาแดง
คุณตาก็เล่าให้ฟังนะครับบอกว่าเดิมทีชุมชนแห่งนี้ไม่มีสะพานข้ามคลอง
ก็ต้องอ้อมไปไกลนะฮะชาวบ้านชาวช่องก็โอ้โหลำบากลำบลเหลือเกิน
ทีนี้ครับคุณลุงในฐานะประธานชุมชนก็เลยทำเรื่องฮะ
ของงบประมาณไปกับเทศบาลตำบลบางปู
เพื่อจัดทำสะพานสแตนเลสมีรั้วกั้นตกสองฝั่งเลย
โดยออกแบบให้พิเศษอย่างหนึ่งก็คือให้หมุนได้ซะเลยนะฮะ
เพื่อเป็นการตอบโจทย์แก้ไขปัญหาให้กับชุมชน
ชาวบ้านสามารถใช้สะพานแห่งนี้เดินข้ามระหว่างคลองได้อย่างปลอดภัย
ส่วนเวลามีเรือประมงจะเข้าออกก็สามารถให้คนเนี่ย
หมุนสะพานหลบให้เรือเข้าออกได้
แล้วก็หมุนกลับมาเข้าที่เดิมเป็นสะพานเดินข้ามได้อย่างปกติ
คุณผู้ชมนี่มหัศจรรย์จริงนะฮะแล้วก็ถือเป็นภูมิปัญญา
ชาวชุมชนสาลาแดงตำบลท้ายบ้านอำเภอเมืองสมุทรปราการจังหวัดสมุทรปราการ
ได้ร่วมกันคิดร่วมกันแก้ไขปัญหาให้กับชุมชน
สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขนั่นเองนะครับ
โอ้โหอันนี้ต้องยกนิ้วให้เลยสุดยอดจริงนะฮะ
อย่าเปลี่ยนช่องไปไหนคุณผู้ชมฮะตบกระเป๋านิดหนึ่ง
ตบกระเป๋าควักเงินรอเลยเดี๋ยวช่วงหน้าจะพาคุณผู้ชมไปประมูลงาช้าง
เริ่มต้น ยี่สิบห้า ล้านบาท ถ้ามีพอรอช่วงหน้านะครับ
กลับมาติดตามเล่าสู่กันฟังกันต่อนะครับอย่างที่เกริ่นไปตั้งแต่ช่วงที่แล้วคุณผู้ชม
ถ้าคุณผู้ชมเนี่ยโอ้โหทั้งใจใหญ่กระเป๋าหนักเนี่ยไปงานนี้กันได้เลย
ประมูลงาช้างกันคุณผู้ชมเชื่อไหมฮะว่างาช้างที่จะประมูลเนี่ย
หลักเนี่ยเป็นสิบสิบล้านนะไหวไหมต้องถามใจตัวเองนะ
คุณผู้ชมครับผมพาคุณผู้ชมไปที่ศูนย์อนุรักษ์ช้างช้างทองคำ
ตำบลนาขาอำเภอวาปีปฐุมจังหวัดมหาสารคามครับ
คุณธนบดีบอกว่าวันที่สิบเจ็ดถึงยี่สิบธันวาคมนี้
ทางศูนย์จะมีการประมูลงาช้างออนไลน์จำนวนหนึ่งคู่
โดยเป็นงาของพลายบุญชัยอายุห้าสิบเอ็ดปีนะครับ
ซึ่งเป็นช้างที่ซื้อมาเลี้ยงไว้ตั้งแต่ปีห้าสี่
หลังจากถ่ายชีวิตจากช้างลากซุงทางภาคใต้
ตอนนั้นซื้อมาราคาตัวละสามล้านบาท
โอ้โหเป็นช้างสูงใหญ่สูงสง่า
น้ำหนักประมาณ สี่ถึงห้า ตันนะครับ
ลักษณะงาของพลายบุญชัยเนี่ยเส้นรอบวงสามสิบเจ็ดเซนติเมตร
ความยาว หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า เซนติเมตร
แต่งาด้านขวามีตำหนิเล็กน้อยนะครับ
มาจากเจ้าของเดิมเมื่อสิบปีก่อนที่ทำให้เกิดตำหนินั่นเองนะครับ
โดยช้างพลายบุญชัยมีอาการตกมัน
ก่อนที่เขาจะป่วยฝ่าเท้าติดเชื้อที่เล็บเท้าทั้งสี่เท้า
ก็ได้ทำการรักษาเป็นเวลาสองเดือนอย่างเต็มที่นะครับ
ก่อนที่พลายบุญชัยจะล้มเมื่อวันที่เก้าพฤศจิกายนที่ผ่านมานี้เองนะครับ
โดยศูนย์อนุรักษ์ช้างช้างทองคำจังหวัดมหาสารคาม
ก่อตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับ
ปัจจุบันมีช้างในความดูแล ยี่สิบสอง เชือก
แล้วก็อยู่ภายในศูนย์กว่าสิบเชือกนะครับ
แล้วก็ช้างไม่ต้องทำงานไม่มีการฝึกแสดงหรือการโชว์ใด
ช้างก็ใช้ชีวิตตามปกติของเขาไปนะครับ
ทั้งนี้งบประมาณที่ได้จากการจับประมูลงาช้างของพลายบุญชัย
ก็จะนำเงินมาสร้างสารพยาบาลช้าง
พร้อมขยายพื้นที่สร้างโรงเรือน
เพื่อจะนำช้างที่ฝากไว้อีกสิบหกเชือก
เข้ามาอยู่ที่นี่ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ
สำหรับใครที่สนใจจะประมูล
สอบถามได้เลยที่หมายเลขโทรศัพท์
ยังอยู่ที่เรื่องของสัตว์ใหญ่อย่างช้าง
เพราะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวงานช้าง
นี่ถ้าพูดถึงงานช้างงานใหญ่แบบนี้

ดังนั้นพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดสุรินทร์กันนะครับ

งานมหัศจรรย์งานช้างสุรินเนี่ยนะครับ
จัดปีนี้เป็นปีที่ หกสิบเอ็ด
ตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบหก ธันวาคมนี้เลยนะครับ

ธรรมพื้นเมืองอันดีงามของชาวจังหวัดสุรินทร์
แล้วก็ถือว่าเป็นการอนุรักษ์การแสดงช้าง
ซึ่งเป็นสัตว์สัญลักษณ์ประจำชาติไทย

จะเป็นการต้อนรับแล้วก็เลี้ยงอาหารช้าง
โดยงานนั้นจะใหญ่จริงนะฮะ
เพราะว่ามีช้างตัวใหญ่ร่วมเกือบสองร้อยเชือก

และร่วมกิจกรรมบุฟเฟ่เลี้ยงอาหารช้างครับ
ส่วนไฮไลท์ในวันอื่นก็มีต่อเนื่องนะครับ
วันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก ธันวาคม เวลา แปดโมงครึ่ง
จะมีการแสดงของช้างจังหวัดสุรินทร์นะครับ

ในรูปแบบแสงสีเสียง
ณสนามแสดงช้างที่จังหวัดสุรินทร์นั่นเองนะครับ

ส่งท้ายปีของจังหวัดสุรินทร์เลย
คุณผู้ชมฮะเราไปดูอีกที่หนึ่งแม่ไปสัมผัสอากาศหนาวที่เมืองเทิงที่จังหวัดเชียงรายและไปดูแลนด์มาร์คใหม่ที่เขาเอาตำนานเรื่องราวพื้นบ้านเนี่ยมาสร้างเป็น
ให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัส

ที่ชื่อว่าเต่าน้อยอองคำ
หรือที่แปลว่าเต่าน้อยกระดองทองคำนะครับ
แต่ว่ากลายเป็นปฏิมากรรม

เพื่อเปิดตัวในงานหนาวนี้ที่เมืองเทิงนะครับ

ซึ่งท่านเป็นผู้รับผิดชอบการสร้างปฏิมากรรมเต่าน้อยอองคำ
ท่านก็เล่าให้ฟังนะครับบอกว่าอำเภอเทิงเนี่ย

แล้วก็มีภาพจิตกรรมฝาผนัง
อยู่ที่วัดงิ้วเก่าที่ตำบลงิ้วอำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายด้วย
นี่ครับโดยนำสารที่สำคัญของอำเภอเทิง
มาประกอบเป็นปฏิมากรรมได้ยังไง

จะมีรูปจำลองของพระธาตุจอมจ้อ
พระธาตุศักดิ์สิทธิ์คู่อำเภอเทิง
ด้านหลังของกระดองเต่าก็จะมีลักษณะเป็นเนินแหลมชี้ขึ้นฟ้า
หมายถึงภูชีฟ้าแหล่งท่องเที่ยวสำคัญ

ส่วนหางของเต่าจะมีลักษณะเป็นใบโพห้าใบ
ใบโพนี้จะมีปรากฏอยู่ในนิทานด้วยนะครับ
ปฏิมากรรมเต่าน้อยอองคำจะตั้งอยู่ที่ขวงอำเภอเทิง

อยู่ที่พื้นที่บ้านเวียงหมู่หนึ่งตำบลเวียงอำเภอเทิงจังหวัดเชียงราย
ใครที่สนใจก็ไปศึกษาตำนานพื้นบ้านของชาวอำเภอเทิงได้เลยนะครับ
ไปชมกันได้โดยเปิดตัวให้เที่ยวชมพร้อมกับวันเปิดงานหนาวนี้
ตอนนี้โอ้โหบานสะพรั่งเลยนะครับแล้วก็ไปสัมผัสอากาศหนาวที่จังหวัดลำปางกันด้วย
เป็นภาพปิดท้ายสวยงามให้คุณผู้ชมไปเที่ยวกันนะครับ
ส่วนวันพรุ่งนี้เรานัดเจอกันหน้าจอนะอย่าเที่ยวเพลินนะครับ
เจอกันหน้าจอสี่โมงครึ่งทางช่องไทยรัฐทีวีกับรายการเล่าสู่กันฟังครับ
วันนี้ลาคุณผู้ชมสวัสดีครับ
อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง